คุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามีการขึ้นภาษีบุหรี่หรือเปล่า
ทำให้มีบุหรี่หนีภาษีถูกลักลอบนำเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างมากนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจทางหลวงจันทบุรีจับกลุ่มได้นะคะ
สำหรับบุหรี่หนีภาษีมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาท
ตำรวจทางหลวงบ้านช้างข้ามตำบลนายายอาม
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
ที่นำบุหรี่ต่างประเทศและบุหรี่ไทยเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยนำตัวไปสอบสวนพันตำรวจตรีปนดคำนึงการสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสี่กองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจทางหลวง
เปิดเผยว่าหลังจากที่พันตำรวจเอกลือชัยนนปฏิมากุลผู้กำกับการสามกองบังคับการตำรวจทางหลวง
สั่งการให้กำลังตำรวจทางหลวงตั้งจุดตรวจจุดสกัด บริเวณหน้าตู้ยามตำรวจทางหลวงบ้านช้างข้าม ถนนสุขุมวิท
จนเวลาประมาณ สี่นาฬิกาก็ได้เรียกตรวจรถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิง แปดหกเจ็ดสี่ จันทบุรี
โดยมีนายกิติพิษเบิกบานผู้ต้องหาเป็นคนขับ
ซึ่งอ้างแบบนี้ค่ะบอกว่าข้างหลังรถเป็นลำไยเตรียมนำไปส่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจค้นปรากฏว่าเป็นบุหรี่หนีภาษีนะคะ
ทั้งของไทยของต่างประเทศหลายยี่ห้อกว่า สามหมื่น ซอง รวมมูลค่าประมาณ สิบหก ล้านบาท
ซุกซ่อนอยู่หลังรถกระบะก็เลยทำการตรวจยึดไว้
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายกิติพิษคนขับรถยนต์ให้การรับสารภาพ
ว่ารับบุหรี่ของกลางทั้งหมดมาจากชายแดนพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
และมีหน้าที่นำไปส่งให้กับผู้จ้างวานในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โดยจะอาศัยช่วงกลางดึกหรือว่าเช้ามืดค่ะวิ่งส่งของ
เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวในกิติพิษพร้อมของกลางไปทำการสอบสวนขยายผลหาผู้จ้างวาน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ